สวัสดีค่ะ Express News สี่นาฬิกา ไทยรัฐทีวียังเกาะติดบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังนะคะ
รวมไปถึงการเปิดใจประชาชนกลุ่มสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศขณะนี้นะคะเวลาสี่นาฬิกาโดยรอบท้องสนามหลวง
เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์ให้ประชาชนออกจากพื้นที่แทบทั้งหมดแล้วนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
ได้ทำการลื้อเต็นต์ที่พักคอยโดยรอบท้องสนามหลวงออกจากพื้นที่แล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์
แต่จนถึงขณะนี้นะคะก็พบว่ายังมีประชาชนบางส่วนค่ะ
ที่ยังคงนั่งรออยู่ที่บริเวณหน้าประตูนะคะ
ซึ่งตอนนี้ที่หน้าประตูวิมารเทเวศนั้น
มีประชาชนนั่งรอที่จะใช้เวลาให้อยู่ตรงนี้นั้น
นานที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ค่ะ
โดยตลอดช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ภาพบรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงนั้น
นอกจากจะเป็นภาพแห่งความอาลัยแล้ว
ยังเป็นภาพแห่งความจงรักภักดีของประชาชนคนไทย
ที่ตั้งใจเดินทางมาในช่วงเวลาของการกราบพระบรมศพเป็นวันสุดท้าย

ได้เปิดใจดาราสาวปอยตรีชดา
ซึ่งเธอนั้นถือเป็นกลุ่มประชาชนกลุ่มคนสุดท้าย
ที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเธอบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุด
วินาทีที่ได้ก้มลงกราบเบื้องหน้าพระบรมโกศ
เป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ได้
และในวันนี้นอกจากตั้งใจมาทำหน้าที่จิตอาสา
ก็หวังที่จะใช้ช่วงเวลานี้กับพี่น้องคนไทย
ที่มีหัวใจแห่งความจงรักพักดีเดียวกัน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเธอกันค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มคนสุดท้ายพอดีว่าพวกเราเป็นกลุ่มจิตอาสาด้วยอะค่ะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ปอยเห็นทุกๆคนเนี่ยก็ มีความเศร้าบนความเข้มแข็ง
ทั้งที่ต้องรอคิวเป็นเวลายาวนานมากแต่ทุกคนมีความเข้มแข็งมากๆอะค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ปอยเชื่อว่าเป็นเป็นจะเป็นรากฐานสำคัญให้กับพวกเราชาวไทยนี่แหละค่ะที่จะยืนหยัด ในอนาคตได้แล้ว และทั้งหมดนี้นะคะคือภาพบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดค่ะ